โซเชียลครูดังมากเลยตอนนี้ครู ค่ะ

ว่าครูไปให้กำลังใจตัวของห้าครูด้วยกัน

อ่า โซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์ อ่าก็

มุมมองที่อยากชี้แจงนั้นก็คือ
อย่างเราเป็นครูที่นี่ในภาพที่เราร่วมงานกับน้อง
คือเราชื่นชมและประทับใจในการทำงานของเขาแต่ในส่วนที่เขาทำในส่วนผิดผิดจัญญบันเนี่ย
ถามว่าเราเห็นด้วยว่าเขาสนับสนุนหรือเห็นด้วยไหมนะไม่เห็นด้วย แต่เราเราช็อกกับเรื่องนี้ไหมช็อก
แล้วทีนี้เราก็ในฐานะที่เป็นพี่ด้วย แล้วก็ได้เจอลูกเจอเมียเขานะคะ
ก็อดที่จะมองไม่ได้ว่า ยังไงโซเชียลสังคมก็ต้องรุมประนาม
ครูเราน้องเราอยู่แล้วน้องเราทำถูกไหมก็ไม่ถูก
ก็สมควรโดนแต่ทีเนี้ยในบางทีเราอยากอยากจะให้มองในส่วนของ
เราเป็นเพื่อนเราเป็นคนไทยด้วยกัน สิ่งที่เขาทำดีก็มี
พี่ตัดสินใจโพสต์น่ะพี่รู้ว่ามันจะมีเสียงสะท้อน
แล้วทีนี้แต่ทำไมพี่พี่มองว่ายังเข้าใจเนอะ
ทุกคนร้องไห้ตลอดอะแล้วถ้าพี่มองจุดที่ว่า
ถ้าเมียเขาซึ่งคนนึงเนี่ยกำลังท้อง แล้วเขามองว่าทุกคนมองเขาแย่หมดเลย
แล้วเขา คิดสั้น หรือเป็นอะไรไปหรือต้องเสียชีวิตไปเนี่ย
มันคุ้มค่าไหม พี่ยินดีที่จะเป็นส่วนรับทุกข์ตรงนั้นนะ
พี่ครับแล้วแล้วแล้วที่เขาแล้วที่เขาบอกว่าเอ๊ะแล้วคนที่โดนก่อเหตุก็เป็นนักเรียนในโรงเรียนเราแล้ว
เห็นใจสิคะเห็นใจ
พี่เป็นที่ปรึกษาด้วย แต่ในเหตุการณ์นั้นพี่ไม่รู้เนอะ
แต่พี่ก็ได้ออกไปเยี่ยมบ้านนักเรียนถามว่าจะให้เข้าข้างใครไหมนะไม่
ได้ออกไปเยี่ยมบ้านนักเรียนแล้วทีนี้สังคมชุมชนเราก็ดูแลนักเรียนอยู่
แต่มันเกิดแล้วไงคะ พี่พี่มองตรงที่ว่าเรื่องมันเกิดแล้ว อ่า
แต่ทีนี้เมื่อมันเกิดแล้วเราจะเยียวยาคนที่เหลืออยู่อย่างไร
พี่ไม่ได้คุยน้องเลย คือตอนนี้เราก็ยอมรับกับกระแสสังคม
ยอมรับยอมรับยอมรับค่ะ เราอยากฝากอะไรไหมครู
อืมพูดแล้วก็สั่นเนอะ ก็มันเกิดเหตุที่ถือว่าสะเทือนขวัญมาก
ก็อยากจะฝากว่า อยากให้มอง

เข้าข้างเขาหรอก อย่างน้อยก็เปิดโอกาสให้คนที่อยู่
ญาติพี่น้องเขา ลูกเมียเขา ตรงนี้น่ะถ้าถ้ามันไม่มีภูมิคุ้มกัน
หรือเขายังไม่มีธรรมะไม่ได้เรียนรู้ธรรมชาติมากพอ
มันรับไม่ได้คิดว่ารับไม่ได้ร้องไห้ตลอดสามวันนะคะ
ครูทั้งห้าคนมีมีครอบครัว มีครอบครัวทุกคนและลูกเด็กทุกคน
เพิ่งคลอดลูกเมียกำลังตั้งท้อง ตกใจใช่ไหมว่าไปทำแบบนี้
ใช่แล้วพี่ไม่รู้ว่าเขาจะมีภาวะอื่นมาไหม แล้วตอนนี้ทางทางครอบครัวทางทาง
กับพี่ส่วนตัวนี่ไม่มีแต่มีน้องคนนึงนะคะก็คือน้องสิทธินัน
อายุยี่สิบห้าปีนะคะ เพิ่งอ่าเพิ่งเพิ่งเป็นผ่านเป็นครูผู้ช่วย
อ่าน้องน้องเขาปฏิเสธน้องเขาว่าเขาไม่ได้กระทำร่วมกระทำอืม
ตามตามที่เราฟังมาเนอะ ก็ เมียเขาก็อยากให้เราช่วย
แต่เราก็ไม่รู้จะช่วยอย่างไร ที่ย้ายมาที่นี่เป็นปีที่สาม
แต่ในความประทับใจของการทำงานและเพื่อนร่วมงานเนี่ย เรา
เราเหมือนกับเราแก่กว่าน้องแล้วน้องนั่นน่ะคือชื่นชมอาชีพครู
แต่ตามปกติมันมีไหมคะในช่วงพักกลางวันที่ห้องในตอน
กลางวัน อ๋อคือสัมภาษณ์น้องมาเลย ใช่ปิดห้องในตอนกลางวันแล้วมี
ก่อเหตุ มันเป็นไป มันมันมันเป็นไปได้ไหมที่ที่ที่ถึงจะปิดห้องในตอนกลางวัน เนี่ยคุยเลย
ไม่น่าเป็นไปได้เลยค่ะไม่น่าเป็นไปได้ ให้ครูพูด
คือ อยาก หรือให้ฟังแต่เสียงก็ได้พี่โทรก็ได้ เอาเหรอ แย้งกัน อันเนี้ย อืม
คือโทรแล้วคือคือคุย เลย คือ เอาพูดก็คือหมายถึงว่าพี่อะ
พี่พี่ก็จะอยู่ส่วนตัวของพี่เขาก็จะทำงานกันอยู่ห้องวิชาการ
ห้องข้างล่างตรงนี้นะคะ แล้วลายลายมีลาย
คุยกันด้วยนะ ไม่ได้คุยเลย